รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไน
เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร เราเชื่อว่าคนที่ดูไทยรัฐ

เวลาดูข่าวเราจะเห็นข่าวฆ่าตัวตาย

จะมีอยู่ข่าวนึงที่บอกอุ้ยจุดตรงนี้

พี่คิดว่ามีผีจริงไหม?
ในตามจุดต่างที่เวลาที่มีข่าว

แต่สิ่งหนึ่งคนที่จะต้องไปนำเสนอข่าว
คุณคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะเจออะไรกันบ้าง
เขาเรียกอะไรเป็นสายงานข่าวแบบนี้เนี่ย
ไงก็ต้องเจอเวลาไปไปไปทำข่าวอย่างเงี้ย
วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นทีมข่าวอาชญากรรมของไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะ
เขาไปทำข่าวกันมาเขาเจออะไรกันมาบ้าง
บางคนตามกลับบ้านด้วยซ้ำไป
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังประสบการณ์จริงเลยนะครับ
จากการเห็นดวงวิญญาณเห็นผีหรือว่าประสบการณ์ที่เรียกว่าเฉียดตายมานะครับ
จากทีมข่าวอาชญากรรมของไทยรัฐครับไปพบกับเขาครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับ
เชิญเลยครับ สวัสดีครับ นี่เป็นโฉมหน้าของนักข่าวรุ่นใหม่ไฟแรง นะฮะ นี่
แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นเรื่องราวของจิตวิญญาณ

นักข่าวที่ทำข่าวอาชญากรรมทำข่าวอะไรมากมายอย่างนี้
อะเดี๋ยวแนะนำกันก่อนเลยท่านแรกคุณเอ็ม

ถ่ายเกี่ยวกับอะไรบ้างฮะพวกข่าวอะไร

คุณพลอยคุณพลอย

คุณกั้งสุดท้ายใช่ไหมฮะคุณกั้งนี่ทำอะไรอยู่ครับ
กั้งเป็นผู้สื่อข่าวค่ะไทยรัฐทีวีเหมือนกันค่ะอยู่สายข่าวหน้าหนึ่ง
ซึ่งสายข่าวหน้าหนึ่งของเราก็จะมีรวมๆทุกๆข่าว
ต้องถามอย่างนี้ บางคนเป็นนักข่าวจะต้องนำเสนอข่าวความจริง
แล้วก็เรียกได้ว่าเร็วที่สุด ลึกที่สุดฉับไวที่สุด

แล้วมาทำอาชญากรรมทำไมกลัวผีมาก

สายบันเทิงสายสังคมเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอแบบไปมาอยู่สายอาชญากรรมมันรู้สึกว่าเออมัน
มาเป็นแบบนี้พ่อแม่จะทำยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แสดงว่าศพที่เจอก็ไม่ใช่ศพที่จะแบบว่าสมบูรณ์เสมอไป

เริ่มที่พลอยก่อนเลยเห็นบอกว่าเคยมีกรณีที่ว่า

ตอนนั้นไปทำข่าวเกี่ยวกับเป็นรถบัตรสิบแปดศพอะ

คือมันเพิ่งคว่ำเนอะ

แล้วเช้าเราก็ วิ่งไปเลย

เวลามันผ่านไปยังไม่ครบ๒๔ชั่วโมงเลยค่ะตอนนั้น
พอไปถึงปุ๊บเราก็ทำงานนี่แหละปกติ

เราอยากรู้จังเลยว่าตรงนั้นนะคะเขาแบบเกิดเหตุการณ์อาถรรพ์
หรือว่าอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าไอ้โค้งมันตรงนั้นเนี่ย

เราก็ไปตามหาชาวบ้านที่เขาแบบว่ารู้ที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ
แล้วเขาก็มาเล่าว่าไอ้โค้งตรงนั้นเนี่ย
คือมันเคยมีแบบสองสามีภรรยานะคะ
โดนเหมือนเป็นรถสิบล้อค่ะมาชน

ก็เหมือนมีให้เขามาร่างทรงอะเนาะเหมือนก็บอกว่าเออเนี่ย
พ่อปู่ที่ที่อยู่แถวนั้นนะคะก็เหมือนที่ปกปักรักษาเขาตรงนั้นน่ะ
ที่เขามีความเชื่อกันเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเอาอีกนะ
แต่คราวนี้จะมาเอาเป็นรถทัวร์เลย

จะมาเอาทั้งคันรถเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบว่าจะมาเอาทั้งคันรถเลยแล้วมันก็มีจริง
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีจริงคือเหตุการณ์นี้ก็คือเกิดขึ้นจริง
ก็ในวันนั้นเนี่ย เราก็อะโอเคเราจะสัมภาษณ์ป้าคนนี้แหละตรงนี้
ตอนนั้นซากรถทัวร์เนี่ยยังไม่ถูกเก็บเลยอะค่ะ
ยัง คือจากที่หนูขึ้นไปสำรวจคือนะวันนั้นคือยังคงมีรอยเลือดรอย
มีข้าวของกระจัดกระจายของของคนที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ ครับ
คือยังอยู่ทุกอย่างแล้วคือซากรถทัวร์เนี่ยมันขาดครึ่ง
วันนั้นเราก็อ่าโอเคพี่พี่อยากได้ background เป็นซากรถใช่ไหม
หนูก็อ่าโอเคงั้นตามนั้นเราก็ยืนสัมภาษณ์ป้าเขาอยู่
ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเวลาโพเพมากค่ะประมาณ เกือบ ทุ่มอะเกือบทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งไอ้เวลานั้นมันก็เป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาที่ตรงเนี้ยเขาประสบอุบัติเหตุนะคะ
ก็ช่วงเวลาที่เราสัมภาษณ์ป้าเขาก็เล่าไปหูมันน่ากลัวมากเลยค่ะ
แล้วคือหางตาเราอะ มันก็แบบเหมือนหางตาคนเรามันก็จะเห็นใช่ไหมคะ
ข้างตรงซากรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าอยู่ดีก็มีคนเดินขึ้นรถไฟ
หนูก็หยุดชะงักแล้วพี่ช่างภาพก็ถามว่าเป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบว่า เออเราก็ไม่กล้าพูดตอนนั้นเลย
ค่ะก็คือ ก็ฮึบไว้อยู่แล้วก็ ทำงานให้เสร็จ
แล้วก็กลายเป็นคนที่นิ่งสงบไปเลยค่ะ
เพราะว่าแบบ กลัวอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ถูก
เพราะว่ารู้ว่าตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครเดินไปได้แน่นอน

แต่ส่วนใหญ่จะเจอเราก็จะแบบว่า เอ้ยมันจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือพิสูจน์มาเองแล้วมันก็แบบว่าเออมันจริงแล้วด้วยความผู้เท่าผู้แก่เขาก็เล่ามาว่า
ตรงนั้นน่ะมันมีแบบ เหมือนเป็นพ่อปู่ที่เขาคอยปกปักรักษาเขา
ปักทงชัยตรงนั้นอยู่นะคะแล้วมันก็มาบวกกับที่คุณป้าเขาเล่าอย่าง
ว่ามีพ่อปู่เนี่ยมาเข้าอะเขาจะเอาไปนะเอาไป เป็น เป็น ลูกเป็นหลานอ่า เอาทั้ง คัน
แต่ถ้าสมมุติเราจะดูตามภาพข่าวจะต้องมีการจุดทูบเชิญวิญญาณ
ถ้าสมมุติไปตรงจุดเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเห็นว่ามีของเส้นไหว้
บางทีต้องมีพิธีกรรมที่จะต้องเชิญวิญญาณกลับบ้าน

เคยพลาดไปเหยียบ
ของเส้นที่จะเชิญวิญญาณ
ใช่ เขาบอกอันนี้แหละเป็นเหตุการณ์ที่คุณจำแบบไม่มีวันลืมเลย
ถ้าพี่ๆยังจำกันได้เป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ ที่ เอ่ ข่าวอะไร จ๊ะ
รถเบนซ์ชนรถฟอร์ดที่ตรงบางปะอินนะคะ ที่ นักศึกษาป โท เสีย ชีวิต คืออันนั้นคือเก็บเก็บเขา อ๋อ ที่รถฟอร์ดระเบิดอ่า อ่าอ่าอ่าอ่า โอ้ โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ที่ระเบิด
เก็บหมดแล้วแต่ก็จะเหลือแต่ว่าซากใช่ไหมคะ เราก็โดนสั่งว่าเออเนี่ยเดี๋ยวไปไปทำสกู๊ปตรงนั้นหน่อยไปเปิดหน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวเราก็เดินสำรวจหมดว่า
ตรงนั้นมันมีอะไรแบบไหนยังไง

หนูจำได้เลยมันเป็นข้าวเป็นกับข้าว
ในนั้นมีกุ้งประมาณสองตัว
แล้วก็มีทูบ ทูบ ปักไว้ทูบปักไว้ดอกเดียว
แล้วเราก็ไปเหยียบแบบคว่ำหมดเลย
หนูไม่ได้นึกไม่ได้สังเกตเลย
จนกระทั่งพี่ช่างภาพเนี่ยมา

เนี่ยไปเหยียบเนี่ยคว่ำหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็

เก็บไหมเก็บกระทง ที่คว่ำไม่ เก็บเลยปล่อยเลยอ่าโอไม่ได้เก็บ ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบไม่ได้เก็บก็คือทิ้งเลยอะคือก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วก็ด้วยความว่ารีบงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็กลับมา
แต่ว่ามันสะกิดตรงกับเรากลับมาถึงห้องแล้วค่ะ หนูเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาน้อยไว้ที่ห้อง
ปกติหมาหนูมันจะไม่เห่าเลยเพราะว่าเราเนี่ยเลี้ยงที่หอใช่ไหมคะ
หมาก็จะไม่เห่าแต่วันนั้นเนี่ย หมาเห่าตรงประตูห้องนานมาก
เห่าจนเห่าจนเรารู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ดีแล้วอะ
มันไม่ได้เห่าแบบบล็อกบล็อกบล็อกอะแต่มันเห่าแบบขู่
เหมือนมีใครมา กระชากใช่ใช่

แต่เหมือนยืนอยู่หน้าห้องยังไม่เปิดประตูเข้ามาอย่างนั้น
ใช่ค่ะก็ไปอุ้มหมามานอนบนเตียงแบบมากับเราอะไรอย่างเงี้ยก็
วิ่งลงไปที่เดิมไปนั่งเห่าแล้วก็มองที่เดิมตลอดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูก็เลยโทรหาพี่ที่เป็นหัวหน้าตอนนั้นพี่ที่เป็นหัวหน้าเขาก็แบบ
มีความรู้เรื่องนี้เพราะว่าแกก็แบบแก่งกล้าแล้วเนอะ
ก็โทรหาแบบปรึกษาแกว่าเออพี่วันนี้หนูแบบไปเหยียบ
ข้าวที่เขาเชิญวิญญาณมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แกก็จะแกก็ให้เหมือนแบบบทมาท่องหนู

หมาหนูย้ายไปเห่าตรงหน้าต่างค่ะ ว้าย จากที่ยืนเห่าอยู่หน้าห้องอะนะ ใช่ค่ะ ก็ย้ายไปเห่าตรงที่หน้าต่างแบบนานมาก โอ้รู้สึกค่ะแต่คือตอนนั้นแบบอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็แบบคือภาวนาในใจอย่างเดียวอะหนูไปช่วยนะคะหนูมาดีนะคะอะไรเงี้ยวันนั้นนะคะเป็นเพราะว่าเราต้องไปแบบ เหยียบ แตอนนั้นรู้สึกไหมว่าแน่ๆแล้ว อืม ไปเหยียบกระทงเขาใช่ไหมน่นอนใช่ค่ะ เขา ก็เลยเหมือนอืม อืม
รู้ด้วยว่าเพราะขอบคุณหรือเพราะว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำยังไง
ก็สวดมนต์ตามที่หัวหน้าบอกแบบ

เดินกลับมานอนปกติ

เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ

เสมอว่าถ้าสมมุติมีใครตามเรามา
หรืออะไรถ้าพวกเราเองมองไม่เห็น
เวลาไปร้านอาหารหรือไปไหนก็แล้วแต่ก็จะมีคนมองเห็น
กั้งเองเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงคะ
เหตุการณ์นั้นตอนตอนเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ ตอนกั้งเริ่มเป็นนักข่าวใหม่ๆ
กั้งก็เป็นทำเป็นนักข่าวเป็นผู้สื่อข่าวรายการช่วยชาวบ้าน
เขาก็ร้องทุกข์มาว่าลูกสาวเขาเนี่ยโดนยิง
แล้วคดีไม่คืบกั้งกับช่างภาพแล้วก็น้องชายช่างภาพเนี่ยค่ะ

บอกคุณแม่เอารูปน้องมาให้ดูหน่อยน้องหน้าตาแบบไหนเหรอ
เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะบอกเขาว่าเออพี่ชื่อนี้ชื่อนี้นะมาทำนี่ทำนี่ทำนี่

เรามาช่วยนะช่วยเปิดทางให้พี่ทำงานสำเร็จนู่นนี่นั่น

เออไม่ต้องตามมานะจะกลับแล้วไม่ต้องตามมาหรอก

เออแล้วกัน กลับแล้ว
ก็ขับออกมาจากหมู่บ้านที่

แม่ค้าก็เอาน้ำเอาอะไรมาเสิร์ฟใช่ไหมคะ

เหรอ แบบเนี้ย

ก็คงคิดนะว่าเออให้กลับไปเถอะ
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อแสดงว่าเขาอาจจะบอกเราสักอย่างแต่หนูก็บอกรูปเขาแล้วนะพี่

แล้วเราทำยังไงเขาถึงได้กลับไปหรือว่าหลังจากนั้นเขาก็หายไปเอง

อาจจะตามมาส่งหรืออาจจะสื่ออะไรสักอย่าง

เพราะว่าเราได้บอกกล่าวเล่าเรื่องเขาไปแล้วว่าเราเป็นใครมาทำอะไร

ก็ถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่ว่ามากประสบการณ์
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องมีกติกาสำหรับชีวิตในการทำงาน

มีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณตั้งเป็นกฎของคุณเลยคือ
ห้ามเดินไปเหยียบเลือดของผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ประสบเหตุ

แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณนั้นแหกกฎหรือว่าด้วยความไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
หยิบเอาชิ้นส่วนของผู้ที่เสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุในวันนั้น
มันเป็นเหตุที่ ผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขากระโดดตึกลงมาแล้ว
ร่างเขาเนี่ยโดนคอมแอร์ทำให้เกือบขาดสองท่อน
อีกอีกนิดเดียวอะค่ะจะขาดสองท่อน
ก็คือตอนที่ขอขออนุญาตอธิบายก็คือว่า
เขาอะร่างแทบจะขาดจากกันเศษชิ้นเนื้อเขาเป็นชิ้นเล็ก
เรานึกภาพเหมือนก้อยสับ ที่ติดเต็มไปหมดเลย

เราก็ค่อยเดินอุ้ยมีตรงไหนหรือเปล่า
แล้วจะค่อยก้าวไปเพื่อที่จะไม่ให้เหยียบ

เพราะว่ากลัวเขาตามมาบ้าน

แล้วทีนี้น้องช่างภาพบอกว่า

ก็เขายืนอยู่ตรงนั้นก็ชี้แบบเนี้ย
ค่ะ หนูว่าพี่ไม่เห็นเห็นเลย
เขาก็ถ่ายไปด้วยความรีบเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องมาเก็บศพอย่างนี้ใช่ไหมคะ

กลับไปที่รถไปยืนคุยกับน้องนักข่าวอีกคนนึง
แล้วก็น้องช่างภาพน้องผู้ช่วยยืนอินเสิร์ตภาพ
คอนโดที่เขาร่วงลงมาแถวสุขุมวิทย์

ดึกแล้วค่ะประมาณตีหนึ่งกว่าได้แล้วตอนนั้นค่ะ อืม
เฮ้ยป๊ะก็ขึ้นมากลับขึ้นมารถ
พอออกเวรตีสี่น้องน้องช่างภาพคนนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนจะอาบน้ำไปทำข่าวที่สามจังหวัดต่อ

ผมฟูมากเลยเขาก็นั่งเป่าผมที่พัดลม
อันนี้เขามาเล่ามาเล่าตอนที่เขาเจอแล้วนะคะ
บอกว่าพี่กั้ง คนที่กระโดดตึกคนนั้นน่ะใช่ ใช่
เขามานั่งอยู่ระเบียงห้องผมนั่งยองมองผม

เขาใส่ชุดนอนสีขาวนะคะผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดนอนสีขาว

ผมก็ปล่อยให้เขานั่งไปตรงนั้นแหละครับก็ไม่รู้จะบอกว่าอะไร

ผมเดาว่าเขาอาจจะเคว้ง

แต่เขาไม่ได้ให้พี่กั้งหรือผู้ช่วยเห็น
ให้ผมเห็น ประมาณนั้นค่ะ
คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุที่คุณไปเหยียบชิ้นเนื้อหรือเปล่า

แต่ว่าหนูเชื่อว่าหนูต้องโดนแน่นอนเพราะว่าเศษเลือดเศษเนื้อเขาก็จะเยอะมากเยอะเท่าที่สุดเท่าที่เคยทำข่าวมา
ไปเรียกเขามาค่ะ เขาก็เลยมาหมดเลยคราวนี้
บ้างดีกว่าเคยเห็นคนเสียชีวิต
หมดลมหายใจต่อหน้าต่อตาเลยอะ ครับเข้าเวรนะครับอาชญากรรม

ตอนนั้นก็ไปทำข่าวออกมาเสร็จแล้วกำลังเข้าสตูดิโอ
ส่องไปที่ร่างของคนนั้นนะครับ

ยังมีลมหายใจอยู่ยังดิ้นอยู่ครับ
เราก็รีบลงไปไปไปช่วยโทรหา

โทรหาพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับ

พี่กัง ก็เข้าเข้าเวรด้วยกันเข้าเวรด้วยกัน
เสร็จก็รอจนกว่าเขามาช่วยชีวิต

ก็เห็นลมหายใจสุดท้ายเขาอะ

คือบิดเป็นสองท่อนเลยครับ ขา

คุณได้มีโอกาสเห็นลมหายใจสุดท้ายของคนก่อนไป

น่ากลัวครับ คือมัน

ในฝันคือยืนดูเฉย
ยืนดูเหมือนแบบ ให้ช่วยเหลือต่อครับ
มายืนดูมองหน้าผมประมาณระยะไกลๆนะ

คือให้ช่วยตามรถเมย์หรือทำบุญ

คุณกั้งตามไหม ตามส่วนเรื่องของคดีค่ะจนตามว่า
ไปเปิดกล้องวงจรปิดค่ะแล้วก็ไปถามคนแวดล้อมว่า

เพราะมันจ่อมาหลายคัน ป้ากำลังจะขึ้นรถและอาจจะกระชากแล้วก็เหยียบป้าไป อืม
สรุปก็ได้คันที่ก่อเหตุจริง
แสดงว่าที่เขามาหาคือ ไปเหมือนไปเห็นเขาก่อนตายอะถูกต้องไหมล่ะ

ใช่เหมือนเขามาให้ช่วยในฝันครับ
คุณกั้งก็เคยเจอ เวลาไปนอนตามโรงแรมเนี่ย แต่อันนี้เจอแบบเป็นผีเลย ค่ะ

ขี่จักรยานล้อพลาสติกที่มันมีสามล้อค่ะ

มาปุ๊บผ่านเรา น้องเขา
ไม่มีหัว ขี่ผ่านมาตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็หยุดพอผ่านเราไปหยุดจึ๊กหันมายิ้มให้เรา ไม่กลัวเหรอ ไม่ก่อน ไม่มีหัวแล้ว

หนูถึงรู้ว่าเขาผมหยิกแล้วรวบผมแบบนี้ไงคะ

ไม่กลัวเหรอยิ้มแบบมาดีค่ะ

ไม่กลัวก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีหัว

น้องถามสดใสค่ะดีลักษณะดี
หนูก็ตอบเขาไปสามสิบเอ็ดทั้งที่วันนั้นเป็นเช้าวันที่แปดสิงหา
วันที่สามสิบเอ็ดแล้วเขาก็ไป
งวดนั้นออกหกสามหนึ่งเพราะคืนนั้นคือคืนที่หกที่นอน
และสามหนึ่งที่เราตอบไปวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด
พอถูกก็ทำบุญเอาขนมเด็กทำบุญให้เขาเขียนว่า
ฝันคืนที่เท่านี้ลักษณะอย่างนี้ที่โรงแรมนี้
ให้น้องเขารับส่วนบุญไปอย่างนี้ค่ะ

ไม่กล้าถามเขาค่ะเพราะว่าตอนเช้าเราก็เช็คเอาท์กลับกรุงเทพ

เราไม่ได้กล้าถามว่าเป็นอะไรยังไงอะค่ะ
แต่ว่าคุณกั้งเองเนี่ยเขาบอกมีคาถานะ

เราจะเชื่อเรื่องเนี้ยแล้วยายกั้งอะตอนเนี้ย

หมอธรรมหมอธรรมก็จะบอกหลานก็เห็นหลานเป็นนักข่าวเนอะ
ก็ไปนอนที่นั่นที่นี่ก็จะสอนสอนคาถาบอกว่าถ้าเจอ
หรือเจออะไรให้ท่องคาถานี้นะบอกว่า
โอมพุทโธเพิกธรรมโมเพิกสังโคเพิกสหเพิก
คำว่าเพิกหมายถึงให้เพิกหนีไล่ไปเป็นเป็นคำคนอีสานอะนะคะ
โอมพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกสหเพิก
ไปไหม ไปค่ะ ไป เวลา
เวลาเหมือนว่าเราโดนอำหรือว่าเราโดนเรียกอย่างนี้ค่ะ
ให้ท่องคำนี้แล้วก็พุทโธพุทโธยายสอน

นี่คือคนทำข่าวฮะแต่เรียกได้ว่าวันนี้คนทำข่าว
มาเล่าเรื่องผีไม่ใช่แค่นั้นแหละที่พวกเขาเหล่านี้
เฉียดตายกันมาแล้วในช่วงเบญจเพส เจอกันมาเหมือนกันหมดทุกคน
ช่วงหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมามูกันต่อฮะ
ขึ้นบินจากบางบัวทองมาถึงสะพานพระรามสี่ที่ปากเก็ตนะคะ

เฮลิคอปเตอร์ตกลงน้ำเจ้าพญาเลย

คิดว่าตัวเองตายแน่ไม่ไหวแล้วอะ
คุณเอ็ม ถูกกระสุนไงเธอ สามนัด ทำไม ครับ
คิดว่าแบบคงไม่รอดแน่เลย
ตอนโดนยิงเนี่ยคือก็แวบเข้ามาเลย
หน้าพ่อหน้าแม่ที่เห็น
พลอยเองก็เคยเกือบตายตอนเป็นเจ้าเพศเหมือนกัน
พอเข้าแอดมิตรปุ๊บเนี่ยได้ยินเสียงพยาบาลถามเพื่อนว่า
ขอเบอร์โทรผู้ปกครองหน่อยจะให้มาดูใจลูก

แต่เรื่องจริงนะคุณพระดำที่เวลาคนจะตายเนี่ย
จะเห็นหน้าพ่อแม่เนี่ยผมเคยเป็น